คุณผู้ชมครับพาไปดูอุบัติเหตุนี้ค่ะ

เขาขับรถกลับจากโรงพยาบาล

แล้วขับไปชนกับรถจักรยานยนต์

เธอบอกว่ามีพระดีมีของดี
ตำรวจสพลำทัพจังหวัดกระบี่ค่ะรวมถึงกู้ภัยนะคะ
ก็ไปตรวจสอบคุณผู้ชมดูสภาพสิคะ
หลายคนเห็นแล้วบอกโอ้ยจะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย
เนี่ยค่ะ ถนนสายลำทับโคกหารนะคะที่หน้าที่ว่าการอำเภอลำทับ
รถเนี่ยพลิกตะแคงอยู่ริมถนน
ในรถมีนางประพาพรรักขาวอายุสามสิบหกปี
เธอเป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่โรงพยาบาลกระบี่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลลำทับนะคะ
เธอได้รับบาดเจ็บแต่เธอไม่ได้เป็นอะไรมาก
นี่ตอนที่ต้องเอารถออกมาเนี่ย หลังจากที่ ใช่ดูรถสิ
ดูรถสิ เอากลับมาตั้งให้อยู่ในสภาพเดิมแต่ว่า พังหมดแล้วฮะ
คือเสาไฟอะหัก จักรยานยนต์ที่ถูกชนก็พังยับเหมือนกัน
นี่คันนี้ค่ะใช่โดนชนด้วย
มิตรชัยใจดีอายุห้าสิบแปดนะคะเขาอยู่ในเหตุการณ์เขาเห็นเหตุการณ์
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็ดื่มเหล้าวันเกิดเพื่อน
บิชิสีบรอนเงินเสียหลักพุ่งมาที่กลุ่มของพวกเขาอะค่ะนี่เลย
แล้วปีนขึ้นไปบนทางเท้าไปชนกับรถจักรยานยนต์
แล้วก็ชนกับเสาไฟนี่พลิกตะแคงแบบเนี้ย
คือเขาบอกว่าโชคดีนะในฝั่งของเขาไม่มีใครเจ็บ
ห่างจากรถชนแค่สามเมตรนะครับนี่ค่ะ
มิตรชัยบอกว่าตอนแรกนะในใจคิดว่าโอ๊ยมันมาแน่มาแน่

ก็เลยเชื่อว่าปฏิหารครั้งนี้น่าจะมาจากบารมีของแหวน
หลวงพ่อสัง วัดวัวหลุงอำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
สวมไว้ที่นิ้วนางด้านซ้ายค่ะ
และหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร

ไรนะ ดีครับที่ไม่ตายดีที่ปลอดภัยเพราะว่าได้แขวน เหรียญหลวงพ่อเฮินอยู่ใน หน้าอกด้วยครับ
มีแหวนมีหลวง พ่อสังวัด หัวหลุง รถพิบูลครับ หลวงพ่อสังวัดหัวหลุงรถพิบูลแล้วก็ พระหลวงพ่อเฮินวัด บางคลานครับ พิจิตร
รู้เลยผมหมายความว่าถ้าคิดแล้วเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ครับ
เพราะว่ามันวินาทีต่อวินาทีเอาไม่ทันครับ
ปุ้มเลยมันโชคดีครับที่หลวงพ่อเฮิร์นนี่แหละแล้วก็หลวงพ่อสังนี่แหละครับ
นี่ค่ะนายมิดชัยคนนี้ค่ะที่มีของดีมีพระขลังนะคะ
ที่ว่าเขารอดตายปฏิหารใช่แต่ว่าที่นั่งกินอยู่แถวนั้น
ฝ่ายคนขับรถนะคะผู้ช่วยพยาบาลสาวบอกว่าดิฉันไม่ได้มีของขลัง

แต่อันนี้คนที่เขานั่งดื่มกินอยู่แล้วเขารอด
เพราะเขาเห็นว่ารถพุ่งมาทางเขาพอดีไงนึกว่าจะมาชนแล้วอะ
มิตรชัยนี่โชคดีจริงใส่เสื้อแมนยูด้วยเด็กผี
เกี่ยวไหม เลยทำให้รอด ไม่น่าจะเกี่ยว
ส่วนผู้ช่วยพยาบาลสาวนะคะที่ขับรถไปแล้วก็พุ่งชนแบบนั้นน่ะนะ
บอกว่าขับรถของแฟนไปนะคะออกจากที่ทำงานห้าทุ่มกว่า
ช่วงปีใหม่ ก็เข้าเวรติดต่อกันหลายวัน
เหนื่อยล้าขับรถกลับบ้านก็นอนพักไปบ้างนะ
แต่มันวูบจริงอะค่ะ รู้สึกตัวอีกทีคือรถพุ่งไปแล้วอะ ครับ
ชนรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ทางเท้าไปชนเสาไฟฟ้าพลิกตะแคงไปแล้วอะ
เธอบอกว่าเธอไม่ได้เมานะคะก็คงเพลียหลับในอะค่ะ
คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราก็ถามนายกิติศักดิ์แป้นงามอายุยี่สิบสองปี
ซึ่งเป็นกู้ภัยที่ไปช่วยเหลือก็ยืนยันว่าตอนที่ช่วยเหลือนะคะ
นางประพาพรคนขับรถเขาไม่ได้เมาแต่เขาหลับในจริง
แล้วก็บนพื้นนะคะไม่มีรอยเบรกเลยค่ะ
ตรวจวัดแอลกอฮอลก็ไม่เจอค่ะคาดว่าก็เป็นเพราะอดนอนหลายวันนี่แหละ กินเหล้ากินอะไรก็ไม่มี ก็เป่าเป่าแล้วก็ไม่ขึ้น
ล้าด้วยการทำงาน ล่าสุดนะคะตัวคนขับนะคะผู้ช่วยพยาบาลสาวคนนี้
ก็ติดต่อไปที่นายมิดชัย
เจ้าของรถจักรยานยนต์ที่บอกว่ามีพระดีอะค่ะ
ติดต่อคุยกันก็จะชดใช้ค่าเสียหายอะไรให้
ปรากฏว่าเป็นญาติกัน เป็นญาติห่างกัน
ก็เลยขอโทษขอโพยกันนะคะเธอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อรถให้
มิดชัยใหม่นะเพราะว่ารถคันเก่าที่ถูกชน
ดูสภาพสิคะ ไม่ต้องซ่อมเนอะ ซ่อมก็คงไม่ได้แล้ว ซ่อมไม่ไหวแล้วฮะ

ซื้อใหม่เถอะค่ะส่วนเสาไฟฟ้าเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เปลี่ยนเสาไฟฟ้าต้นใหม่แล้ว
ทีนี้ไอ้เรื่องค่าเสาไฟฟ้านี่แหละอาจจะหนักอะ ตรงเนี้ยใช่ก็
ต้องไปเจรจาเรื่องค่าเสียหายในส่วนของเสาไฟฟ้ากันต่อนะคะ
ส่วนลุงมิตรชัยก็วันไหนแมนยูแข่งก็นิมนต์หลวงพ่อออกจากคอนิดนึงนะฮะลุง
ยิงไม่ค่อยเข้าเลยฮะ ไปแซวลุงเขาอีก
ยิงประตูไม่เข้าเลยผีแดงเนี่ยแม่ลุงนี่